ข่าวต่อไปคุณผู้ชมอยากจะให้ดูแล้วก็จำไว้ดีเลยคือมันอาจจะเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก
แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อาจจะได้มีวิธีในการเอาตัวรอด ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ติดอยู่ในห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วเปิดประตูไม่ได้ แล้วมันล็อกจากด้านในอยู่แล้วไงคุณผู้ชมฮะเออ เออ ค่ะ
เฮ้ยเธอทำยังไงดีอะโทรไปหาใครโทรขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอก ไล่ตามกรุ๊ปไลน์ไม่มีใครตอบเลยอะ

ดีนะเธอผอมเธอเลยออกมาได้
เนี่ยกรอนประตูมันติดอยู่แบบนี้คุณผู้ชมหมุนแล้ว

ไม่ได้ครับ โอ้แล้วถ้าเป็นคนตัวใหญ่เป็นผู้ชายตัวใหญ่
ผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ในห้องน้ำแล้วเอาลิปสติกเขียนสั่งลาหน้ากระจกเกือบ

นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ แต่เนี่ยเธอค่อยงัดออกมา
ทีละซี่ทีละซี่แบบเนี้ยโอ้โหเป็นพี่เบิร์ตทำไง
พังประตูมาเลย ติดติดคาอยู่ก็ออกมาช่วยตรงตรงที่ติดคาแล้วกัน
คือมันมีดราม่าคุณผู้ชมเพราะว่าคนเขาสงสัยเอ้า
เธอก็มีมือถือทำไมเธอไม่โทรไปบอกคนอื่น
ให้มาช่วยงัดออกมาเธอบอกเธอโทรแล้ว
โทรแล้วไลน์ไปตามเพื่อนแล้วไม่มีใครรับสายเลยไม่มีใครตอบเลย
สุดท้ายเธอต้องงัดออกมาแบบนี้ครับแล้วเธอบอกว่าอ๋อ
ต่อให้มีคนมานะมาช่วยเธอก็เปิดไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่ามันล็อกจากด้านในครับก็เลยหาทางออกด้วยตัวเอง
มันเป็นรูโวอยู่เลยลองงัดออกมาทีละอัน
ทีละอันเนี่ยเป็นการแชร์ประสบการณ์ติดห้องน้ำที่เป็นประโยชน์ครับ
เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมไปติดห้องน้ำทำอะไรไม่ถูก
แล้วประเมินดูแล้วไอ้ช่องนี้เราพอได้นะ ลองงัดดูฮะอืม
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนแนะนำเหมือนกันว่า
ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านหามีดปลายแหลมเล็กเนี่ยติดเอาทิ้งไว้ในห้องน้ำเลย
เผื่อห้องน้ำที่บ้านแล้วมันมีปัญหากับกรอนประตู อ๋อเหรอ
มีปัญหากับกรประตูลองใช้ ปลายนะปลายมีดสอดตรงที่สลักประตู

เออแต่เอาจริงดอมถ้าเกิดไม่ใช่ประตูแบบนี้
เป็นประตูไม้ทึบหรือเป็นประตูแบบทึบ
ไม่ได้มีแบบช่องลมช่องอากาศแบบนี้ทำไง